ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกสนานกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างไปดูการแข่งขันศึกดวนหมัด
มวยทะเลไม่ต้องไปไหนไกลแข่งกันตรงไหนรู้ไหม

หลังบ้าน
ล่วงไปแล้วเรียบร้อยนี่ที่บอกหลังบ้านคือ

อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
รุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยสนุกสนานทั้งนั้นนี่
เป็นรุ่นแบบว่าเด็กใช่ไหม
เด็ก เจอแข่งกันไปนี่ล่วงบลักบลักบลักกันแป๊บเดียวเองนะครับเออ เอา
รุ่นนี้ก็สนุกสนานไม่แพ้กัน
รุ่นใหญ่ใจก็กล้ากลัว

ออกหมัด เฮ้ย ยังไม่ได้ต่อยเลย

แล้วก็นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่าทางศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้านเนี่ย
เปิดต้อนรับการท่องเที่ยวอีกครั้งแล้วนะ
หลังจากปิดให้บริการนานกว่าห้าเดือน
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

ยังมีอีกคู่หนึ่งอันนี้ต้องดูจริงคุณผู้ชมครับ
เป็นกำนันตำบลท่าผาคุณผู้ชายนั่นแหละ

สู้กับผู้ใหญ่บ้านห้วยขวางที่เป็นผู้หญิง
เอ๊ะรุ่นนี้สู้กันได้ด้วยเหรอคะทำไมดูคุณพี่ไม่ขยับเลยคะ

สู้กับ สาว นี่นี่ คุณพี่เหมือนไม่ ออกแรงเลยนะคะ
ก็เป็นคู่ที่ดูแล้วไปด้วยกันดีกว่า
ส่วนคู่เอกเขาบอกว่าเป็นการเจอกันของ
สาวสองฝ่ายแดงแม่ใจกรานบ้านห้วยขวาง

นั่นน่ะสิไวมากส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือ
พอลล่าบ้านหัวทุ่งแล้วแข่งกันไปเพื่ออะไร

เป็นรางวัลหมูสามตัว
ได้ไปใครชนะก็ได้ไปคนละตัวคนละตัวคนละตัว
เรื่องของความสนุกสนานก็ว่ากันไปนะครับ
แต่บอกเลยว่าใครที่ไปที่นี่นะก็จะได้เรียนรู้กับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ที่สามารถนำไปศึกษาและเรียนรู้กันนะครับ
ก็ใครอยากจะไปผมว่าลองไปกันดูที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้าน
หมู่สิบเอ็ดตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งเมืองโอ่งราชบุรี จ้า
ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้จริงไปศึกษาหาความรู้กันได้
แต่ว่าเขาก็จัดการแข่งขันเพื่อสร้างความสนุกสนาน